ดูนะคะทีมฟุตบอลที่อายุมากกว่าหนึ่งล้าน
พูดไม่ผิดนะคะเพราะว่าเป็นการรวมโดยพี่ปิงปอง
คุณแพทย์พาสนปราโมทแสงสอนเจสทรงเจสซี่มากัน

ต้องเรียกชื่อว่าเป็นมัมปองเพราะเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลแล้วนะคะ
แล้วพี่ปองทำไปไงมาไงถึงไม่ได้จัดงานครั้งนี้
รวมไปถึงมีแฟนหรือยังลาวงการไหม
ไปฟังเมาส์มอยพร้อมกับน้องเจสซี่กันเลยดีกว่าค่ะ
ที่ตัดใจแน่วแน่เลยคือวันงานศพของ
ของ พี่หนึ่ง แฟนพี่หนึ่งแฟนพี่หนึ่งแฟนพี่หนึ่งแฟนพี่หนึ่ง
แฟนพี่หนึ่งครับแฟนพี่หนึ่ง เป็นอ่าใช่ค่ะแล้วก็

ไม่เกือบถึงเนอะไม่ถึง

สี่สิบนิดตอนนี้มาสมัครกันอีกหลายคน
ไม่มีเอาจากไหนเอ้ยไม่เคยมีแฟนโสด

ใช่เรียกมัมปองนะคะคือพี่ปองเนี่ยเขาไปเจอพี่หนึ่งวรเชษ
ซึ่งภรรยาเสียแล้วคือเขาก็แบบมารวมตัวกันแล้วบอกว่า
เฮ้ยเราจะมาเจอกันงานศพไม่ได้นะก็เลยจัดทีมฟุตบอลมา
เจออีกหนึ่งคนพี่ต่อต่อตองวงทูจำได้ไหม

และที่สำคัญอายุ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ยังโสดคุณผู้ชม
แล้วได้เจอพี่ตองหรือเปล่าเพราะพี่ตองก็เพิ่งมีข่าว

เป็นอาจารย์แล้วก็เห็นเขาแซวว่าเป็นดรกันอยู่ด้วย

ก็มีความสุขดีครับ
จะมีกลับมาจอยมาร้องมาแจมอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ

คุณต่องเนี่ยเขาก็เป็นผู้บริหารในแกมมี่เหมือนกัน
งานเยอะทั้งคู่ อยู่ที่ศรีปทุมชลบุรี